เรื่องละครเนี่ยนับจำนวนเรื่องไม่ได้แล้ว
แต่ว่าภาพยนตร์เนี่ยก็มีให้เห็นกันบ้างนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มาริลา
ก็เหมือนเป็นชายรักชายด้วยเนาะพี่เวียเนี่ย
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวรับเล่นหนังอีกครั้ง
โดยผู้กำกับฝีมือดีพี่มะเดี่ยวชูเกียรติค่ะ
กับภาพยนตร์โรแมนติกโรแมนติกดราม่านะคะ
เรื่องดิวไปด้วยกันนะ
งานนี้พี่เวียบอกเลยว่าไม่กดดันนะคะ

อยากให้ทุกคนไปร่วมชมกัน สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ

ใช่ส่วนเรื่องภาพโชว์ซิกแพคที่ถ่ายคู่กันกับเคนภูมินะ
มาพร้อมแคปชั่นทิ้งท้ายชวนสงสัย

ฉันเลือกดัมเบลแล้วกันมันใหญ่กว่า

ผมก็ขออนุญาตทุกคนนะครับ

แล้วขอเบลล่าหรือยังคะเฮีย อุ้ยเรื่อง

ผมก็ถอดเสื้อออกกำลังกายอยู่แล้ว

แล้วเบลมาคอมเมนต์ไหมคะ อ๋อไม่ไม่

ไปดูอีกงานหนึ่งงานใหญ่ค่ะเมื่อวานนะคะ